คุณผู้ชมครับในเดือนตุลาคมนี้ธนาคารทุกแห่งจะพร้อมให้บริการระบบพร้อมเพลย์อย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ว่าประชาชนเองก็ยังคงมีความกังวลลังเลว่าจะสมัครใช้งานดีหรือไม่
ผู้บริหารของธนาคารพาณิชย์ออกมายืนยันนะครับว่าระบบนี้มีความปลอดภัยแล้วก็สามารถใช้งานอย่างสะดวกอย่างแน่นอน
ติดตามจากรายงานครับ ยังคงมีคำถามของผู้ใช้บริการพร้อมเพย์เกี่ยวกับความกังวลว่าจะถูกแฮ็กข้อมูลด้านการเงิน นายทวีลาภ ฤทธาภิรมย์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพ ให้ความสบายใจแก่ผู้ใช้บริ
ริการว่า พร้อมเพย์คือรูปแบบธุรกรรมบัญชีขารับเท่านั้น ส่วนอื่นๆยังคงเหมือนเดิม คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับโอกาสที่จะถูก แฮ็กในภาษาของคนทั่วไปอยู่ดีๆเงินในบัญชีจะหายไหมนะครับ
ก็ต้องตอบสั้นๆว่าขณะนี้พร้อมเพย์มันเรื่องของบัญชีขารับ คือผูกไว้สำหรับรับเงินแค่นั้นเองนะครับ
วิธีการส่งเงินออกหรือการโอนเงินต่างๆก็ยังเหมือนเดิมทุกประการเพียงแต่สะดวกมากขึ้น
บริการพร้อมเพย์ยังเป็นประโยชน์โดยตรงต่อผู้ที่ต้องรับสวัสดิการจากรัฐ
รวมถึงผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ที่จะได้รับเงินคืนภาษีผ่านระบบนี้ตั้งแต่ปีภาษี สองพัน
ข้อสำคัญคือการประหยัดค่าใช้จ่ายในการโอนเงิน
ในส่วนลูกค้าทั่วไปที่คุ้นในการใช้บริการธนาคารต่างๆอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินพวกพวกเพื่อนฝูงต่างๆ
โอนเงินในการทำธุรกรรมต่างๆ ด้วยค่าธรรมเนียมที่ถูกลงเนี่ย
ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนสองเดือนนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องดีที่เราเตรียมตัวกับมันนะครับ
วัดได้จากข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยที่พบว่า
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้ใช้ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บัญชี และเพิ่มเป็น หกล้านสองแสน บัญชีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือเพิ่มขึ้นกว่า สี่ เท่า
ส่วนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นมาอีกร้อยละหกสิบเจ็ด รวมมากกว่า สิบล้านสี่แสนบัญชี
ส่วนการตอบรับบริการพร้อมเพลย์
ข้อมูลล่าสุดเดือนกรกฎาคม
มียอดลงทะเบียนรวมกว่า สิบสอง ล้านคนค่ะ